ในคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
เจอกับผมชนะและคุณชิสาแบบนี้นะครับ

สดลาวกับปลาในตลาดสด

เหงือกดำ
เนี่ยเหงือกเรายังสู้ยังสู้ปลาในตลาดไม่ได้
แต่ถ้าพูดถึงความสดของข่าว
ความสดใหม่สีสันแสบสดใส

เพราะว่าสามารถดูสดแล้วก็สามารถแชทมาคุยกัน
รวมถึงแชทหน้าจอ

ก็สามารถแชทมาคุยกันหน้าจอได้เลย
วันนี้คุยอะไรกันดีล่ะคะคุณชนะคะ
วันนี้วันเสาร์เราไม่เหงาเพราะมีเธอ
อยู่ข้างๆแล้วเนี่ย อ่าอยู่ตรงไหน ถูก นี่ คิว อาร์โค้ดสแกนให้ถูก อยู่นี่ค่ะ อยู่นู่นค่ะ จ้า

หรือเปล่าเอออันนี้ปลอดภัยนะจิ้มได้สแกนได้อันนี้เป็นเพื่อนกันเลยจ้า จ้า
ส่วนวันนี้นะฮะเรื่องราวข่าวสารของเรามันมากมายหลากหลาย
มีอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในสบัด ข่าว เด็ด สบัด ข่าวเด็ด
โทรศัพท์เป็นเหตุแท้แค่ขอยืมถึงขั้นต้อง
ฟันกันเลยเหรอสรุปเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรต้องติดตาม
กู้ภัยตุรกีช่วยเหลือสามีภรรยาที่ติดใต้ซากตึกนานกว่า หนึ่งร้อยเก้า ชั่วโมง
จะช่วยได้หรือไม่อย่างไรต้องติดตาม
นาทีระทึกครับนั่งอยู่ดีกระบะพุ่งมาเกือบชนนะ
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว มาเรื่องนี้กันก่อนครับคุณผู้ชมครับเป็นไปได้เหรอเมาเต็มคาราเบลอะเรียกได้ว่า

ถูกต้องตำรวจสภเมืองชนบุรีครับ
เขาได้รับแจ้งนะฮะเขาก็เลยรีบไปยังจุดเกิดเหตุตรงนี้
ตรวจสอบร่วมกันกับกู้ภัยมูลนิธิ
ธรรมรัศมีมณีรัฐและรถดับเพลิงจากเทศบาลบางซ้าย
ค่ะรถดับเพลิงต้องมาด้วยนะ อืมทำไมอะ
ก็ต้องมาฉีด ล้างความเปื้อนให้กับคุณลุง
นี่ไปจับอะไรขึ้นมาลุงเอ้ย
ดีนะตอนตกลงไปน้ำทะเลมันลง
แล้วตรงนั้นมันเป็นเหมือนเลนเป็นโครนอะ
โอ้โหก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก
คุณลุงที่เห็นอยู่เนี่ยกำลังปีนบันไดขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะ
ชื่อว่านายถิ่นยานจิตอายุหกสิบปี
ตกลงไปสภาพก็แบบนี้แหละครับ
แทบจะจำหน้าจำตากันไม่ได้ทำอะไร
คันหน้าคันหน้าคอเกาก่อน
คนมัน สั่งขอสั่งน้ำมูกด้วย
เดี๋ยวค่อยขึ้นไป คนเชียร์ก็เชียร์ไป
คนขึ้นก็ค่อยไต่ขึ้นมา
เนี่ยลุงก็บอกว่าเมาเต็มที่เลย
เมาอะไรอะเมายาดอง

ไม่รู้เหมือนกันกินไปเท่าไหร่แต่นอนสภาพนี้

ขอลุงนอนอยู่แบบนี้ก่อน

ลุงรีบนอนรีบตื่นรีบลุกนะลุงนะ
สักพักฉีดฉีดทำความสะอาดโอ้โห
กรี๊ดการ์ดเพราะว่าเห็นลุงอาบน้ำ

ก็ไม่รู้ว่าโคนมันเข้าไปตรงซอกไหนบ้าง
ก็มันเลอะทั้งตัวไง

ลุงครับเป็นยังไงอะครับ
ทำไมถึงตกลงไปแบบนั้น
คุณลุงเขาก็เล่าด้วยความทุลักทุเล

ช่วยเราฟังหน่อยว่าคุณลุงเนี่ยเขาเล่าว่ายังไงบ้างฮะ
ไม่ได้โดด อ๋อตกไปเอง อุบัติเหตุ อุบัติเหตุตก อ๋อระวัง เวียงข้อเท้า ไอ้ วงบ้าบ้าเนี่ย
กระโดดห่วง ตกเลย
ตกเลย สลับห่วง นี่นี่
อยากเป็นบรูซลี ทั้งคู่
เมาไหมลุง เมาไหม

แล้วทำไมลุงอยู่พูดว่าอยากเป็นบรูสลี

เป็นความฝันในวัยเด็กของแกอยากเป็นบูสลี

อยู่ตรงที่ขอบสะพานหรือขอบทางเดินอะนะ

อืม แล้ว
หน่อยปุ๊บข้อเท้า ล่วงลงไปเลย

ก็จอดปั๊บก็เดินทำท่าบูธลีของแกแหละมั้ง

มีคนตะโกนบอกว่ามีคนตกทะเล

เอาขึ้นมานะไม่งั้นเกิดว่าปล่อยละเลยไปเนี่ยจนถึงช่วง
เช้า น้ำทะเลมันขึ้น เออ แล้วคราวนี้หนีขึ้นมาไม่ทันนะคะ แล้วถ้ายังเมาอยู่ไม่มีสติอยู่นี่ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะ แต่ก็เอาละมีคนในอยู่ในพื้นที่เขาเห็นเขาก็ช่วยบอกช่วยแจ้งก็ขอบคุณด้วยเหมือนกันนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเตือนกันเลยนะว่าไม่น่าเชื่อว่าแค่ขอ จะจมน้ำเอานะใช่โอ้ย อืม ครับ
ยืมโทรศัพท์จะเป็นเหตุให้เกิดการทะ
วิวาทถึงขั้นเลือดตกยางออกได้เลยค่ะ อุ้ย อุ้ยปากแม่ ใจเย็นๆ รู้หรอ ปากเป็นยังกันลูก วางวาง นายโอมนายโอมเนี่ยค่ะ นะบาดเจ็บส่วนนายก๊อตก็บาดเจ็บ
ดูคลิปจากวงจรปิดจะเห็นว่ามีวัยรุ่นสองคนวิ่งตามกันมา
คนหนึ่งคือในก๊อตอายุสิบเจ็ดปีวิ่งนำหน้าไปแล้ว วิ่งไปแล้วนั่นน่ะ
ส่วนที่ตามมาคือนายโอมอายุสิบหกปีค่ะ
ก่อนที่นายโอมจะหยุดอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง

เป็นอะไรในโอมบอกถูกฟันมาที่คอ

ฟันคอเลือดอาบเลยนะคะ
แต่ไม่ใช่แค่ในก๊อตคนเดียวไม่ใช่แค่ในโอมคนเดียว
นายก๊อตคนที่วิ่งไปก่อนหน้านี้ก็ถูกฟันเข้ากลางหลังเหมือนกัน

เจ็บทั้งคู่ค่ะก็เลยถูกนำส่งโรงพยาบาลจังหารนะคะ
ไปถามคุณพี่เสื้อแดงนี่แหละคุณจุธามาศผารอดอายุยี่สิบแปดปี
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ตีแบตอยู่กับหลานสาวอยู่ถนนภายในหมู่บ้านนั่นแหละ
ซึ่งมันตรงข้ามกับบ้านผู้ใหญ่บ้าน
แต่จังหวะนั้นนะคะเห็นทั้งสองคนวิ่งมาจากบ้านของนายโอม
โดยมีนายก๊อตเนี่ยถือมีดอิโต้วิ่งผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ตามมาด้วยในโอมวิ่งมาติดติดเพื่อวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกให้ช่วยส่งโรงพยาบาลหน่อยเพราะตัวของในโอมเนี่ยมีบาดแผลที่ต้นคอเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
ก็เลยรีบช่วยเหลือโดยการเอาผ้าเย็นมาห้ามเลือดไว้ก่อน
เป็นการประถมพยาบาลตามที่ชาวบ้านจะหาได้
แล้วก็ประสานรถโรงพยาบาลมารับผู้บาดเจ็บไป
แต่เนื่องจากว่าญาติเนี่ยเกรงว่าจะรอนาน
ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลเลยดีกว่า งั้นพาไปเลย
ส่วนทางด้านนายสังวรสุวรรณศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบอกนะคะว่า
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ทำธุระอยู่ด้านหลังบ้านนั่นแหละ
แต่ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายหมาก็เห่า
ออกมาดูหน่อยปรากฏว่าเห็นคนได้รับบาดเจ็บเพราะการถูกทำร้ายกันมาเนี่ยนะคะ
แล้วดูสภาพค่ะคุณชนะ ลงไปนอนกับพื้น ครับ
เลือดไหลเลือดนองเลยนะคะดูแล้วอาการสาหัสก็เลยรีบนำรถ
นะของตัวเองเนี่ยไปส่งผู้เจ็บเลยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
พูดถึงประวัติของผู้บาดเจ็บกันหน่อยอย่างในก๊อตนี่นะคะ
ก๊อตคือคนแรกที่วิ่งไปก่อนเนี่ยนะ
มีประวัติการรักษาเป็นผู้ป่วยจิตเวชด้วย เอา
แต่ก่อนเกิดเหตุในก๊อตเนี่ยนะคะมาขอยืมโทรศัพท์มือถือของนายโอม
นายก๊อตกับนายอมจริงแล้วก็เป็นญาติกันนะ
ก็ญาติกันนี่ แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะปากเสียงกันเรื่องอะไรอะค่ะ
สุดท้ายลงมือก่อเหตุทำร้ายกันด้วยมีดด้วยอาวุธมีคมแบบนี้นะคะ

ตำรวจอะเดี๋ยวจะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เนี่ยก็ถ้าแค่เรื่องของการขอยืมมือถือกันอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
ก็ไม่น่าจะต้องลงเอยด้วยการทำร้ายซึ่งกันและกัน
เนี่ยได้กันไปคนละแผลเนี่ยมันคุ้มกันสักที่ไหนล่ะ
คือก็ไม่รู้มันมีเหตุผลมีปมไหนที่เขาขัดแย้งกันมาก่อนหรือเปล่า
หรือปัญหาด้านจิตเวทหรือเปล่าที่มันเป็นชนวนก่อเหตุนะ
ก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยดูแลใกล้ชิดแล้วกันค่ะ
มาเรื่องนี้กันบ้างนะครับเจ้าหนี้จะไปทวงหนี้
ติดหนี้อยู่สองร้อย แต่ลูกหนี้ไม่พอใจคว้าไม้เบสบอลมาตีหัวแตกเลยครับ ก็ไม่เยอะนะ
เรื่องหนี้ก็ส่วนหนึ่งนะแต่เรื่องการทำร้ายร่างกายนี่ต้องแยกส่วนกันนะ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันปตทฝั่งตรงข้ามโรงเรียนขจรโรธวิทยา
อยู่ใกล้กับปากซอยประชาอุทิศ สามสิบห้า ถนนประชาอุทิศเขตราชบุรณะกรุงเทพนี่แหละครับ
ผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบปีมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ
บาดแผลแตกนะพูดง่ายหัวแตกอะครับ
เกิดจากการโดนตีด้วยของแข็งอย่างรุนแรงที่บริเวณหน้าผากก็ปวดบูมด้วยปวดบูบวม
โอ้ย บวมปูดอ้าวมั่วไปหมดแล้วแต่อย่างนี้ละกันหัวเนี่ยได้รับบาดเจ็บเรียกได้ว่าหัวโน
พูดอย่างนี้เข้าใจง่ายกว่าเข้าใจเข้าใจ
คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงก็ทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเนาะ
ผู้บาดเจ็บเล่าว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมายืมเงินเขาไปสองร้อย แล้วไม่ยอมคืน
เขาก็ไปทวงตามสิทธิ์เท่านั้นเอง กลับกลายเป็นว่าอีกฝั่งไม่พอใจด่าเขาอีก
หลังจากด่าไม่พอไปเอาไม้เบสบอลมาตีจนเขาหัวแตกแล้วก็พากันหลบหนีไป
แต่ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งนะเขาบอกอย่างนี้นะผู้บาดเจ็บนะเขาบอก
ช่วงเกิดเหตุชุนละมุนเนี่ยหนุ่มไรเดอร์ที่นั่งรอรับงานอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแถวนั้น

หนุ่มรายเดอร์บอกว่าคนเห็นเหตุการณ์นะ
คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้บาดเจ็บมานั่งเล่นอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
และสักพักก็มีผู้ชายสองคนถือไม้เบสบอลแล้วก็ขวดเบียร์
เดินตรงมาทำร้ายผู้บาดเจ็บเลยไง
แล้วเอาจริงไม่ได้มาแค่สอง เท่าไหร่
เมืองต้นนะฮะตำรวจให้ผู้บาดเจ็บไปทำแผลที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์ในภายหลังที่สนราชบุรณะ
เรื่องหนี้สินอะไรยังไงมันก็ส่วนหนึ่งนะ
แต่เรื่องของการทำร้ายร่างกันเนี่ยโอ้มันก็กลายเป็นคดีไปแล้วนะ
ถูกต้องค่ะมันก็แยกคนละส่วนอย่างที่คุณชนะบอกไป
ไม่ว่าจะเป็นคนทวงหรือคนถูกทวงนะคะ
ก็มีกฎหมายคุ้มครองพอกันนะครับ
แต่สำคัญคือต้องตกลงกันให้ได้ทำให้อยู่ในกฎกติกา
ถ้าทวงกันผิดวิธีทำร้ายร่างกายขึ้นมาก็เป็นเรื่องกันอีกนะคะ
หนุ่มเขานั่งอยู่ริมทางก็นั่งชิวกันอยู่ดี
อยู่มีรถจากไหนไม่รู้พุ่งมาเกือบนะ
เกือบจะชนคนเข้าให้อะครับ
เฮ้ย นี่โอ้ย เฮ้ย โอ้ยเอามีดมา ไม่ไม่ เฮ้ย เฮ้ย

โหเขียบโอ๊ย
เที่ยว โอ้
โหน่าตกอกตกใจนะ
เนี่ยมาไงไม่รู้ เออนิดเดียวเองค่ะ

และยังเคราะห์ดีนะไม่ได้พุ่งเข้ามาชนคนที่เขานั่งอยู่นะ
ถ้าชนคนเข้าเต็มแล้วก็โอ้โหไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
เนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะมีผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
นั่งอยู่ชิวอยู่แถวริมทางนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เพจเฮียขับรถนะฮะเขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้
เขากำลังนั่งคุยกันอยู่ริมทางแบบนี้
อยู่มีรถมาจากไหนไม่รู้ด้านหลังเนี่ยเฉียวชนเขาให้

ชาวเน็ตมาคอมเมนต์กันเยอะคุณชิสาวิเคราะห์ไปต่างนานา
เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุนะว่าทำไมถึงขับรถแบบนี้
คาดการณ์และคอมเมนต์ไปบอกว่าหลับในหรือเปล่า
ไม่ชินทางเหรอหรือมัวแต่ก้มดูโทรศัพท์
บางส่วนมองอย่างนี้นะอันนี้ไม่รู้นะ
บางส่วนนะก็คือคอมเมนต์ในเฟซบุ๊กนะ
เขาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยตั้งใจหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันล่ะ ก็ในเมื่อในคลิปเรา
เห็นแค่เนี้ยคนที่เขาชนที่เขาเฉียวเนี่ยไม่ได้จอดรถลงมาพูดคุยกันนี่นะ แล้วแบบนั้นถ้าไม่กลับมาดูเรื่อง เขาก็ไปเลยอะ
เป็นแยกไฟแดงที่วุ่นวายชุลมุนกันสุดๆไปเลย แยก นี้ค่ะ อ่าแดงแล้วหยุดค่ะ แต่ ไปแล้วค่ะพี่พี่วินคันนี้ จริงครับคุณชิสา ดูนะ ไฟแดงแล้วนะ ต้องหยุดนะ แต่มี มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่หยุด
แล้วดูสิโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์มาเพียบเลย
ค่ะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขาก็สวนเลนกันฉุบฉับฉุบฉับนะคะ
แต่ว่าฝั่งที่มีกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์อยู่เห็นเลยว่ามอเตอร์ไซค์วินคันหนึ่งพุ่งไป

แต่ก็ วิน ที่ดีๆเขาก็มีเยอะนะแต่เท่าที่ ดูเนี่ยก็คือเนี่ยจังหวะของมอเตอร์ไซคันนี้มัน ไม่ยอมหยุดไง ดูตาม เหตุการณ์ไงเออ ค่ะ
อืมเนี่ยค่ะบางทีนะ แล้วถ้าเราคิดแบบเห็นใจเขานะเขาอาจจะเหม่อลอยหรือเปล่าแบบไม่ได้เจตนาน่ะนะ
แต่ถ้าบอกว่าเหมือลอยจริงก็ต้องบอกว่าพี่ตั้งสตินิดนึง

ขับรถขับรามต้องระมัดระวังค่ะ
เรื่องของไฟแดงด้วย โอ้เนี่ยค่ะ
ฝ่า ไฟแดง ไปมันก็ ไม่ได้จะเร็วขึ้นเท่าไหร่หรอกเผลอๆไปไม่ถึงเอา มาให้ ดูกัน

ต้องตั้งสติกันให้ดีมากเลยค่ะ
ไหนก็ใกล้จะวาเลนไทยแล้ว
ให้ดูเรื่องราวความรักหวานน่ารักกันหน่อย
ไหนก็ข่าวเมื่อกี้เกี่ยวกับสี่แยกไฟแดง

เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะแต่จะให้ดูความรักที่มันเกิดขึ้น
ถ่ายกันแถวสี่แยกไฟแดงเขาว่ากันว่านี่คือมนรักพวงมาลัย
นี่ เอาอย่างนี้เลยล่ะ พี่เจ้าบ่าว จูงมือเจ้าสาว นี่เขา กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะ โห เฮ้ย โอ้ ถือพวง มาลัยไป

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังที่มาที่ไปเป็นอย่างไร
เรียกได้ว่าแฮปปี้กันก่อนแฮปปี้กันทั้งคู่ทั้งฝ่ายชายนะครับคุณชาตรีกองคำ
และฝ่ายหญิงคุณสรัญญาบุษดีวงศ์โอ้โห รถลาก็แวะแล่นผ่านไปผ่านมา
ถือว่าเป็นศักดิ์ขีพยานให้กับทั้งคู่
ถูกปกติประธานเนี่ยจะเป็นฝ่ายคล้องมาลัยมงคลให้กับเบาสาว
แต่งานนี้บ่าวสาวมาขายพวงมาลัยให้กับแขกผู้มาร่วมงาน
ก็มาร่วมงานโดยไม่ได้ตั้งใจจริงเพราะว่าก็ขับรถผ่านแถวนี้ไง
จุดพรีเวดดิ้งตรงนี้คือบริเวณถนนสามศูนย์สี่ช่วงแยกสัญญาณไฟแดงโลตัส
บ้านคลองรังพื้นที่หมู่สิบตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เจ้าบ่าวบอกหน่อยสิทำไมพาเจ้าสาวมาเดินขายสี่แยกที่บริเวณตรงนี้ล่ะ
เขาบอกว่านี่นี่คือคือนี่คือพรีเวดดิ้งของผม
มันเป็นเรื่องราวสตอรี่ในชีวิตของผม เกิดอะไรขึ้นยังไง
ผมเขาคนนี้ เจ้าบ่าวเนี่ยนะเขามีอาชีพในการขายพวงมาลัย
อยู่ตรงนี้แหละ เออแล้วเจ้าสาวล่ะ อยู่ตรงนี้นั่นแหละ
โอ้เจ้าสาวเนี่ยนะเขาก็แบบว่าถูกอกถูกใจและไม่เคยรังเกียจในอาชีพของพี่แก

นี่ไงสุดท้ายเลยตัดสินใจมาถ่ายรูปกันตรงนี้ให้เห็นถึงเรื่องราวความรักของเขาทั้งคู่
แต่ดิฉันสงสัยคุณชนะ ว่า
ถึงต้องใส่หน้ากากลิงด้วยค่ะ
เอางี้เอางี้อยากรู้ใช่ไหม

ไปลองฟังเสียงเขาหน่อยฮะ

แล้วก็อยากจะสื่อว่าทุกอาชีพนะครับ
สามารถรักกันได้นะครับ
โดยที่ไม่ได้รังเกียจกัน
แล้วเราก็เลย ช่วยกันเก็บเงินนะครับ

กว่าจะมีงานวันแต่งวันนี้นะครับ

คนเรารักกันได้
รักกันได้รักกันได้รักกันดี

ผมว่านะที่เขามีหน้ากงหน้ากากแบบนั้น
เขาคงจะเป็นการใส่เอาไว้อยู่แล้ว

การถ่ายพรีเวดดิ้งแบบนี้ครับ

และถ้าใครนะมีโอกาสผ่านไปแถวนั้นนะ

ในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้

แต่ละรูปมันช่างเรียกเสียงฮือฮานี่คนที่อยู่ในนั้น อมยิ้มไปด้วยเนาะ มีความสุขยินดีไปด้วย เออแปลกหูแปลกตา
แต่ก็น่ารักดียินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ ค่ะชื่นชมมากๆเลยนะคะความรักเนี่ย
ส่วนน้องหมาตัวนี้ทำไมมักจะชอบงับชอบแงะชอบแทะกันเหลือเกิน
โดยเฉพาะพระ ไม่กลัวบาปเหรอ?
กลัวหรือเปล่าไปดูเอาเองเพราะมันชอบทำแบบนี้
ค่ะ รถ รถไปจับ แจ้ง เดี๋ยวไปนับเข้า

เจ้าของ ก็ดูมันสิ อ่า
อย่ากัดเจ๋งปล่อย
มันบาปไอ้หนูอย่าไปทำ
หลวงปู่ท่านก็สะบัดสะบงสะบัดจีวอนใหญ่เลย
เจ๋งนี่ก็วิ่งงับหลวงตากันตลอดเลยทีเดียว

มาเมื่อไหร่ก็วิ่งตามวิ่งตามแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ว่างานนี้จะได้บุญหรือบาปนี่นะ

เจ๋ง ทำแบบนี้เจ๋งไหมล่ะ เออ เจ๋ง

เจ๋งต้องงับจีวอนหลวงพี่ทุกครั้ง

ต้องงับหลวงพี่ทุกครั้งเลยยังไงกัน
พี่อาจจะต้องใส่สบงตัวนี้อยู่บ่อย
เออนะคะก็อย่างนี้แหละ
เจ๋งอย่าไปทำอย่างนั้น ทำไมอะ

อยากจะติดตาม เจ๊ง

เป็นหมาบ้านดีไม่ชอบอยากไปเป็นหมาวัดซะแล้ว

เห็นเจ๋งออกมาแบบตักบาททุกวันเลย

บ้านใครมีหมาก็คงจะเข้าใจนะคะ
ที่บ้านดิฉันที่ต่างจังหวัดที่บ้านไม่ได้เลี้ยงนะแต่ว่าบ้านตรงข้ามเลี้ยงหมา
ทุกครั้งที่เจ้าของบ้านหรือว่าบ้านที่ฉันออกมาใส่บาทหมาก็ออกมาด้วย
มันก็จะตามมาเล่นอย่างนี้แหละมันเจอคนมันก็มีความสุข
ใช่ คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ที่นั่นก็มีชุมชนที่เขาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้
เรียกได้ว่าเป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นอย่างแท้จริง
ใครจะพาไปดูเรื่องนี้ พี่ดาวสุภาษารา
ถูกต้องติดตามกันเลยในช่วงชุมชนต้องแชร์

ถ้าคุณผู้ชมเจอดาวที่ไหนสนุกสนานเฮฮาที่นั่นค่ะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุย
ที่ชุมชนวัดขนอนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี

ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนนะคะหาไม่เจอ
เพื่อรู้ทางค่ะ เพื่อนเพื่อนครับ วัดขนอนไปทางไหนครับ
ไปทางนู้นเหรอเอาไปแล้วเอาไปไปไปทางนู้นเหรอไปทางไหนครับ

นี่ไงวัดขนอนเจอแล้วค่ะ

วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ชุมชนแห่งนี้
เพื่อที่จะมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรม

แล้วจะเป็นอะไรตามดาวไปดูเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะมาถึงวัดทั้งที
ขออนุญาตไหว้พระขอพรกันก่อนนะคะ
ไหว้พระเอาเลิกเอาชัยอิ่มบุญกันแล้ว
ขยับต่อไปอีกนิดนึง

ดาวจะพาไปอิ่มท้องที่ตลาดชุมชนวัดขนอนกันค่ะ

ไม่มาเที่ยวที่ตลาดด่านขนอน

ต้องหาอะไรแปลกที่เป็นสูตรดั้งเดิมของที่นี่

เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าถ้ามาที่นี่
ต้องเต้าหู้ดำ
เต้าหู้ดำเป็นสูตรที่นี่เลยใช่ไหมคะ

ลองชิมค่ะ ลองชิมดูค่ะ ได้เลยค่ะ ขอลองหน่อยนะ ลองแล้วนะ
เหนียวหนึบ ใช่ นุ่มนิ่ม
นวลเนียน

อยู่ที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอน

เป็นลักษณะของบ้านเรือนไทยและมีต้นไม้ใหญ่ด้วย
เห็นว่าที่นี่มีหนังใหญ่โบราณโบราณให้เราดูด้วยนะคะ

หนังนี่ใหญ่มากเลย ครูตั้มสวัสดีค่ะ ครับผม ครับ
หนังนี่สูงเท่าไหร่คะใหญ่ขนาดนี้ ตอนนี้ประมาณสาม

พูดถึงเรื่องพิพิธภัณฑ์หน่อยละกันนะคะ
ทั้งหมดที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์คือหนังเก่าหรือหนังใหม่คะครู
ก็เป็นหนังใหญ่ชุดเก่าชุดแรกของพระขนง
ครูนำเสนอชุดไหนที่ยากที่สุดสวยที่สุด
ครับผมก็คืออยู่นี่ครับส่วนใหญ่แล้วองค์ประกอบสัดส่วนจะคล้ายกัน

น่าจะอยู่ประมาณสักร้อยห้าสิบปีครับ ร้อย
ปีนี่คือของจริงนะคุณผู้ชมของดั้งเดิมนะ

ในลักษณะของตัวนี้คือที่ผมจะบอกก็คือ
อันนี้จะเป็นตัวนางที่แต่เราเรียกว่านางหน้าแขวะ
แวะก็คือการแกวะหนังออกมานะครับ

หน้าตันก็เอาง่ายเลยก็คือแบบนี้นี่คือหน้าตัน
ก็คือแกะเฉพาะลายที่เป็นจมูกเป็นตาเป็นคิ้ว
ครูคะทราบมาว่า มีหนังอยู่หนึ่งแบบ

เราเรียกว่าหนังครูหรือหนังเจ้า
เป็นความเชื่อครับก็จะใช้หนึ่งวัน
ไม่ว่าจะเป็นตอกเชิดลงสี
ถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่ไม้คาบหรือไม้ตัก

ทั้งหมดเลยทั้งแกะและลงสี
เอาถามจริงคำว่าหนึ่งวันนี้คือต้องยี่สิบสี่ชั่วโมง

ถ้าไม่ไม่เสร็จจริงก็ต้องทำถึงขั้นนั้นนะครับ

คือทำไม่เสร็จเนี่ยอาจจะเกิดสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นกับตัวเอง
คุณผู้ชมคะการเดินทางมาที่วัดขนอนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาดู
หนังใหญ่เต็มอิ่มมากค่ะวันนี้แต่ว่าเทปหน้าเรายังไม่ไปไหนค่ะ
ยังอยู่ที่วัดขนอนเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมหนังใหญ่

เหมือนเบาไปเลยอะ สั่งหยุดก่อนค่ะ ไม่ออก อ้าวลงครับ
ติดตามกันต่อ เห็นตัวอย่างตอนต่อไปน่าดูพรุ่งนี้รอชมกันได้กับพี่ดาวค่ะ
ช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
หลานแล้วก็สงสัยทำไมหลานไม่หลับสักที

ติดตามกันเลยในช่วงสบัดข่าวเด็ก

ยาย หลานคนนี้มันหลับยากเว้ย ไกว
ดูสิมันยังไม่หลับเลย เออยาย

หลานยายเหมือนกัน นี่หลานมานั่งด้วย คือหลานเองก็ด้วยความติดยายก็มานั่งกับหลานยาย
หลานก็หลับตรงนี้แต่ยายก็ยัง ไกวเปลอยู่ไม่หยุด
เออ อ้าว สนุกดี ดี ค่ะ นี่เขาเรียกว่าเป็นระบบอัตโนมัติ
อ๋อเหรอ ยายคือแบบพอนั่งลงตรงเสือนี่ปุ๊บมือต้องทำงานทันที
แต่ผมว่ายายคงจะลองติดทีวีอะคนติดทีวีกำลังดูอะไรเพลินๆจะเป็นอย่างนี้แหละ ใช่ไหมแล้ว ใช่ไหมคะ
แล้วระบบอัตโนมัติ ใช่ไหม เข้าที่เลย ร้านอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่ายายไกวแล้วเรียบร้อย
น่ารักทั้งคุณหลานและคุณยายนะครับ ใช่ค่ะเติบโตอย่างมีความสุขนะคะ
ส่วนน้องหนูคนนี้พอโตมาเป็นวัยรุ่น
เริ่มจะเป็นสาวอยากจะสุขภาพแข็งแรงหุ่นดี
ต้องออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายแบบนี้
พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแล้วเราจะหุ่นดีได้ไหมคะ
เอ
แบบนี้ได้ไหมอะ
คือ ออกกำลังกายไง เออก็เดิน

เขาว่ากันว่าการเดินนี่แหละนะสามารถเผาผลาญไขมันได้เป็นอย่างดี
แต่ว่าในระหว่างที่กำลังออกกำลังกาย

เหนื่อยเหรอเอาใส่กรอกไปอีกสักชิ้นนะ
ข้างนี่คือเทรนเนอร์

เทรนเนอร์คือเทรนเนอร์เขามีแต่ช่วยทำให้แข็งแรงผอมเพลียว
สุขภาพดีแต่นี่คือเทรนเนอร์ให้กิน
เอาแต่อย่างนี้ละกันดูไปก็อย่าไปดราม่าเด็ก
น้องหนูก็จะมีความคิดจินตนาการแบบนี้แหละ

ถือเป็นสิ่งที่ดีที่เด็กๆเขาจะได้เรียนรู้ ยิ่งกินยิ่งออกกำลังกายก็ยิ่งโต เออ ค่ะสุขภาพแข็งแรงดีจะตาย ยุคนี้สมัยนี้เขาไม่มาดูเรื่องของรูปร่างกันแล้วเขา ดูกันที่ สุขภาพ้ กายสุขภาพใจ ใช่ ยังไงก็ไดขอให้เป็นตัวเราอย่างมีความสุข นะ
ไปตามดูต่อได้ใน TikTok ของน้องแพทหรือน้องฟ้านะคะก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักเอามาชวนยิ้มกันแบบนี้ค่ะ ไปดูเรื่องนี้กัน

ใช่เพราะเขามีความสามารถกับท่าไม้ตาย
เท้าปราบสัมภเวษีฮะ
นี่ผีผีอ้ายกลัวอ้าย

ผีถีบผีซะเลย ผีใช่ ไหมขอเตะซ้ำเนี่ยผีเหรอเตะซ้ำนี่ ยังไม่หยุดนะถ้าไม่ได้ยินคำพูดออกมาว่า เต็ม เต็ม ว่า
ถึงยอมหยุดอะ โอ้โห แสดงว่าที่ถีบ
ไปเนี่ยคือคุณครู และ เตะ ถีบและกระ
ทืบ โอ้โห เต็มเต็มนะ
ครูนะ คือเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือ

เขาจะตัดสินใจกับเหตุการณ์นั้นยังไง
ตามภาษาเด็ก หนี เนี่ย วิ่งหนีเลย ใจกล้าอยู่คนเดียว เท้าเท้าปราบสัมภเวสี โอ้เห็นอย่างนี้แล้ว ถ้าไม่รู้
ว่าเป็นครูสงสัยจะมีตืบอีกนาน
ไม่ห่วงหนูแล้วโตไปก็ดูแลตัวเองได้แน่นอน
แต่เรื่องนี้อยากให้ดูถ้าใครยังไม่ดูบอกเลยว่าคุณเนี่ยนะ
พลาดจริงกับเรื่องราวรายการสุดฤทธิ์สุดเด็ด
จริงจะพลาดได้อย่างไรเล่าเพราะคราวนี้นะครับ
แขกรับเชิญของคุณแจ๊กกะรีนเนี่ยก็คือคุณอิงฟ้า

เขามาเล่าหลายเรื่องราวเอาจริงเนี่ยในยูทูปนะฮะ

ใช่ไหมเมื่อวานนะวันนี้ยังดูได้นะ
เสิร์ชคำว่าสุดฤทธิสุดเดชในยูทูป
คุณเจอแน่นอนกับตอนใหม่ตอนนี้ออกอากาศออนแอร์ทางยูทูปของเขาเนี่ย
นี่เป็นตอนล่าสุดนะคะน้องอิงฟ้าบอกเลยว่า
ไม่เคยเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ที่ไหนมาก่อน
มันมีข้อมูลหนึ่งที่ฟังแล้วหวาดเสียวมากเลย

อันนี้แหละอยากรู้ไปตามดูแล้วกันคุณผู้ชมนะคะ
ทางออนไลน์เท่านั้นคือยูทูปไทยรัฐและเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกเลยว่าคุณจะมารอดูรีรำทางทีวีมีไหม

ยูทูปเท่านั้นนะแล้วก็เฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีนะ
ค่ะรอชมกันได้ถ้าใครไม่อยากพลาดทั้งข่าวทั้งบันเทิงดีกับทางไทยรัฐ

อะเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะฮะ

กลับมาในเบรกนี้น่าเห็นใจจริง
เรื่องของการที่ว่าเขาร่วมแรงร่วมใจแล้วนะ
จะไปขนย้ายโอ่งสุดท้ายขนได้ไหม

อ้าว ยังจะได้ใช้ไหมโอ่งใบเนี่ย

อ่าเนี่ยเขาก็ร่วมแรงร่วมใจ

แต่ดูอีกคนดูเซไงไม่รู้นะ

ให้คนที่แบบว่าไปจวดมานะ

เออมาช่วยกันยกโอ่งมันก็จะประมาณอย่างนี้แหละ

โอ่งใบนี้จะยังใช้งานได้อยู่ไหม
ด้วยความที่ว่าเขาก็บอกว่าใช้มานานแล้วด้วยไง

เออเอาเป็นไปได้ก็เปลี่ยนนะครับ

ชื่อ ชื่อน่ารักเหมือนกัน

ส่วนวันนี้มีเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ถูกอกถูกใจทิ้งท้ายแน่นอน

เคยเห็นไหมลองดูแล้วกันนะคะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ